ท่านผู้ชมครับโควิดสิบเก้าเรื่องใหญ่ของคนไทยในช่วงเวลานี้
ไทยรัฐนิวโชว์เราเกาะติดแน่นอนนะฮะ ใช่ค่ะ
สิ่งที่เป็นประเด็นถกเถียงและพูดถึงกันมากที่สุดในวันนี้เนี่ย
ก็คือประเด็นเรื่องของการบริหารจัดการวัคซีนนะ
คือมีคนที่เขากังวลไม่อยากฉีดไม่กล้าฉีด
อันนี้ก็ทำความเข้าใจกันไป ใช่ค่ะแต่คนจำนวนไม่น้อยนะคะ
ที่อยากฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า แล้วมันก็มีข้อมูลที่ออกมาค่อนข้างจะคลาดเคลื่อนจากเมื่อวานนี้
ว่าวันนี้จะมีสิบสี่จุดที่กรทมร่วมกับภาคเอกชน
ครับ ให้บริการฉีดวัคซีนกลุ่มเสี่ยงอาชีพเสี่ยงไปฉีดได้
คือไปถึงแล้วไม่ได้ฉีด แต่พอเข้าไปแล้วเขาไม่ได้ฉีด
คือเอาเป็นว่าจะเข้าใจผิดจะเข้าใจถูกอะไรก็ว่ากันไป
แต่นั่นหมายความว่าเขาอยากฉีด เขาเขาต้องการจะฉีดใช่ค่ะ
แต่ต้องรอรอบรอลงทะเบียนหรือวันนี้ไปถึงที่แล้วไม่ได้ฉีด
มีแนวทางออกมาใหม่ล่าสุดแล้วนะคะอยู่กับเรานะคะ
เดี๋ยวเราอธิบายให้ฟังก็จะสะดวกสำหรับประชาชนมากขึ้น
เดี๋ยวรอฟังนะฮะเดี๋ยวค่อยไล่เรียงกันไปนะครับ
แต่เอาเรื่องนี้ก่อนเรื่องนี้ก็ถือว่าช็อกเลยวันนี้
กรมราชธรรมเนี่ยเปิดเผยว่าเรือนจำพิเศษกรุงเทพทันทสถานหญิงกลาง
มีนักโทษติดเชื้อโควิดสิบเก้า สองพันกว่าคนนะ ค่ะ
คือติดได้ยังไงสองพันกว่าคนในนั้นนะ

ก็เลยเกิดคำถามว่าเชื้อโควิดสิบเก้ามันเข้าไปในเรือนจำได้ยังไง
เออนะฮะหนึ่งในนั้นนะครับแต่ว่าคนนี้ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวออกมานะฮะ
เป็นผู้ต้องหานะครับก็คือรุ้งปนัสยาหนึ่งในแกนนำกลุ่มรัศดร
วันนี้เธอโพสต์บอกว่าเธอติดโควิดสิบเก้า
แต่เมื่อวานนี้เธอเพิ่งไปนะฮะไปที่พื้นที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับ
คือเมื่อวานนี้เนี่ยไปเพื่อรอให้กำลังใจเพื่อนกลุ่มรัศดรที่รอฟังคำตัดสินของศาล
ว่าจะให้ปล่อยตัวชั่วคราวหรือไม่อย่างไรนะครับไปตั้งแต่เช้า ใช่ค่ะ
เช้าถึงเย็นเสร็จแล้วตอนค่ำเนี่ยปรากฏว่ารุ้งเนี่ยทราบผลว่าติดโควิดสิบเก้า
เช้าวันนี้รุ้งปนัสยาหนึ่งในแกนนำรัศดรนะครับที่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวมาเหมือนกันนะครับ
โพสต์เฟซบุ๊กแจ้งการติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยรุ้งเนี่ยบอกว่ามีเรื่องจะแจ้งให้ทุกคนทราบว่าหลังจากออกจากทัณฑสถานหญิงกลางเมื่อ หก พฤษภาคม
ได้รับทราบผลตรวจโควิดและพบว่าติดเชื้อ เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ทันที
และได้แจ้งคนใกล้ชิดแล้วต้องขอโทษทุกคนที่ ได้สัมผัสหรือว่าใกล้ชิดด้วย
นะฮะ รุ้งเนี่ยบอกว่าไม่คิดว่าจะติดนะครับเพราะไม่มีอาการอะไรเลย
จนสองทุ่มเมื่อคืนมีอาการเหนื่อยแต่ไม่มีอาการอื่นนะแล้วก็มีการแจ้งผลที่เธอไปตรวจเอาไว้นะครับ
ว่าเธอติดโควิดสิบเก้าพร้อมกับแจ้งไทม์ไลน์นะครับรุ้งปนัสยาบอกว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ตามหน้าจอเลยนะฮะหกพฤษภาคมเนี่ยอยู่ทันทะสถานหญิงกลาง
ก่อนจะมาที่ศาลอาญารัชดาเพื่อฟังคำไต่สวนของศาล แล้วได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวนะครับ ค่ะ
จากนั้นไปที่โรงพยาบาลพระรามเก้าเพื่อไปตรวจหาเชื้อก่อนจะกลับบ้าน
พฤษภาคมอยู่บ้านตลอด สิบพฤษภาคม อยู่ที่บ้าน
เมื่อวานนี้สิบเอ็ดพฤษภาคมไปหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ตั้งแต่ช่วง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที
แล้วก็มารู้ผลว่าติดโควิดตอนสองทุ่มกว่า
รุ้งโพสต์บอกว่าต้องขออภัยทุกคนจริงที่อาจทำให้คนที่มาเจอกับความเสี่ยงในการติดเชื้อ
ไม่คิดว่าจะติดเชื้อเพราะจากการตรวจครั้งล่าสุดเนี่ยคือ ยี่สิบสอง เมษายนเธอยืนยันว่าไม่มีอาการ ค่ะ
ตอนนั้นคงอยู่ที่ในทันทะสถานหญิงกลาง บอกไม่มีอาการที่จะบ่งชี้ว่าติดโควิด สิบเก้า
พฤษภาคมก็ได้การปล่อยตัวชั่วคราวออกมาก็พยายามไปตรวจหาเชื้อแล้วนะ
เธอบอกว่าคือไปตรวจแล้วแต่ว่าทางโรงพยาบาลตอนนั้นไม่ได้ตรวจให้
ตอนที่ออกมาเนื่องจากไม่มีอาการเสี่ยง ค่ะ
หลังจากนั้นเธอบอกว่าเธอก็ไปตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็มีผลออกมาก็คือเมื่อวานนี้ตอนค่ำ
นี่คือที่รุ้งบอกเอาไว้นะครับเราโทรศัพท์ไปถามรุ้งนะครับ
ลุงบอกสั้นนะครับบอกว่าตอนนี้อยู่โรงพยาบาลแล้ว
ที่โพสต์ว่าไปตรวจหกพฤษภาคมหลังออกจากทันทะสถานหญิงกลาง
ได้แจ้งกับทางโรงพยาบาลถึงไทม์ไลน์แล้ว
แล้วไม่แน่ใจว่าติดเชื้อมาจากที่นั่นหรือไม่
แต่เนื่องจากเธอตรวจหาเชื้อมาแล้วสองครั้งผลเป็นลบหมด
ทางโรงพยาบาลบอกว่าไม่ใช่กลุ่มเสี่ยง
ตอนที่ออกมาวันแรกก็เลยไม่ได้ตรวจ
ตอนที่ไปขอตรวจก็ไม่ได้มีอาการอะไรนะครับ

ค่ะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็เกิดคำถามไปว่าแล้วตกลงแล้วในเรือนจำ
มีคนติดเชื้อโควิดสิบเก้ามากน้อยขนาดไหน
ติดเชื้อในเรือนจำได้อย่างไร
เพราะเรือนจำเป็นสถานที่ปิดเชื้อมันเข้าไปได้ยังไงนะคะ
คือล่าสุดเนี่ยค่ะทางกรมราชธรรมได้ออกเอกสารชี้แจงมาเลยนะคะ
ยอมรับว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ภายในทัณฑสถานหญิงกลาง
มียอดผู้ติดเชื้อรวม หนึ่งพันสี่สิบ รายค่ะ
ส่วนเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครมียอดผู้ติดเชื้อรวม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า รายนะคะ
ทุกรายอยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาลสนาม
ทันทะสถานโรงพยาบาลราชธรรม
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าตัวเลขนี้ค่ะที่รวมแล้วเกือบ สองพัน รายเนี่ยค่ะ
ทางกรมราชธรรมบอกว่าเป็นตัวเลขของการตรวจพบผู้ติดเชื้อ
ตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนก็คือในระลอกสาม
เป็นตัวเลขผู้ติดเชื้อสะสมตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเมษายนนะคะ
กรมราชธรรมบอกว่า บางรายที่มีอาการหนัก
ก็ย้ายออกมาเพื่อรับการรักษาที่โรงพยาบาลภายนอก
เชื่อว่ามาตรฐานการดำเนินการของกรมราชธรรมกับกระทรวงสาธารณสุข
จะสามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้
จะไม่ขยายตัวไปสู่วงกว้างได้นะคะ
กรมราชธรรมบอกว่าคือทางกรมราชธรรมเองเนี่ย
ก็มีมาตรการเชิงรุกมีการป้องกันอย่างเต็มที่
ถามว่าทางราชธรรมทำยังไง ทางราชธรรมบอกว่าอันดับแรกเลยคือ ครับ
แยกกักตัวผู้ต้องขังใหม่ที่เข้ามาใหม่อะค่ะ
แยกไปเลยกักตัวไปก่อน ยี่สิบเอ็ด วัน แล้วก็ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า สองรอบนะคะ
ก่อนที่ผู้ต้องขังพ้นระยะแยกกักโรค
ก็ต้องมีมาตรการแบบนี้กักตัวตรวจโควิด สิบเก้า สองรอบทุกคนที่เข้าไปใหม่
แล้วมีการวางแผนในการฉีดวัคซีนด้วยนะคะ
ฉีดวัคซีนให้ผู้ต้องขังตอนนี้อยู่ระหว่างการรอจัดสรรจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ทางกรมราชทัณฑ์บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมีการตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เชิงรุก
ตรวจทั้งเจ้าหน้าที่ตรวจทั้งผู้ต้องขัง
ตรวจไปแล้วเนี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ครั้ง ทำให้คัดแยกผู้ติดเชื้อไปรักษาได้เร็ว
แยกผู้ต้องขังกลุ่มเสี่ยงออกมากักตัวก็จะสังเกตอาการ
ทางกรมราชธรรมบอกว่าเดี๋ยวรอฟังคำชี้แจงอย่างเป็นทางการอีกที
ในวันพรุ่งนี้ผู้สื่อข่าวของเรารายงานบอกว่าอาจจะท่านรองอธิบดีเป็นผู้ชี้แจงถึงเรื่องนี้นะคะ
แต่ข้อมูลตรงนี้เนี่ยเป็นเอกสารเป็นเอกสารชี้แจงออกมาจากทางกรมราชธรรมค่ะ
ก็ต้องรอดูว่าตัวเลขที่วันนี้กรมราชธรรมบอกมาว่าติดเชื้อกว่า สองพัน คนเนี่ย

คือมันจะแยกส่วนไปวันไหนกี่ร้อยกี่พันอะไรยังไงแล้วจะเป็น
ตัวเลขที่ไปรวมกับวันไหนนะฮะ ครับ เพราะอันนี้คือตัวเลขภาพรวมทั้งหมดตั้งแต่ ต้นเดือนเมษายนจนถึงวันนี้นะคะกรมราชทัณฑ์บอกรวมๆแล้วเกือบ สองพัน ครับ นี่นะฮะคือที่กรมราชทัณฑ์ออกมาเป็นเอกสารบอกเรื่องตัวเลขวันนี้เนี่ยเพราะ ว่าตอนที่รุ้งปนัสยาติดโควิด สิบเก้า แล้วก็โพสต์เอาไว้ ค่ะ

ก็เหมือนกับได้โพสต์คำถามไปถึงกรมรัชธรรมนะ
เธอบอกว่าการตรวจโควิดในเรือนจำที่ตอนนั้นเธอยังอยู่นะ
ก่อนได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยยี่สิบสองเมษายนและห้าพฤษภาคม
ก่อนได้รับการปล่อยตัวออกมาหกพฤษภาคม ซึ่งตอนนั้นเธอไม่ติด
แต่ที่เธอรู้ตอนนั้นเนี่ยมีผู้ติดเชื้อในทันทะสถานหญิงกลางที่เธออยู่เนี่ยห้าสิบกว่าคน
ก็เลยอยากให้ทางกรมราชธรรมเนี่ย ได้ออกมาบอกว่าตอนนี้ตัวเลขมันเท่าไหร่ยังไงกันแน่
พอรุ้งบอกว่าคาดว่าตอนนี้ทั้งในทันทะสถานหญิงกลางและเรือนจำอื่น
คงมีผู้ติดเชื้อจำนวนมหาศาลขอให้ทางภาครัฐและกรมราชธรรมออกมาชี้แจง
และเปิดเผยจำนวนผู้ติดเชื้อในเรือนจำอย่างตรงไปตรงมาด้วย

ก็เลยมีตัวเลขออกมาจากทางกรมราชธรรมนะคะเป็นเอกสารออกมาเดี๋ยวรอฟังการแถลงพรุ่งนี้อีกที
เข็มหนึ่งกำลังจะฉีดอีกเข็มหนึ่งในอีกวันสองวันนี้
ฉีดไปแล้วแต่ว่าติดโควิดสิบเก้าแล้วก็เป็นการซ้อมกันในสถานที่ปิดนะคะ
ใช่ครับ เตรียมตัวจะไปแข่ง นี่ฮะ ที่นครปฐม ใช่ แล้วเขาแข็งแรงกันด้วยนะ
คือเป็นนักกีฬานะคะ ฉีดเข็มแรกไปแล้ว แล้วฉีดเข็มแรกไปแล้ว
แต่ยังติด นี่ฮะทุกผู้ชมครับวันนี้นะฮะสมาคมกีฬาวอลเลย์บอล ค่ะ
เมื่อช่วงเช้านะครับบอกว่าพบผู้ติดเชื้อในทีมทั้งหมดยี่สิบสองคน
ทั้งนักกีฬาวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยกับสตาร์ฟโค้ช
ซึ่งนักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยตอนนี้กำลังเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ
จะไปแข่งวอเล็กบอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่อิตาลี ยี่สิบห้า พฤษภาถึง ยี่สิบ มิถุนา
จะออกเดินทางไปอิตาลียี่สิบพฤษภาคมนี้
เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยทางสมาคมบอกว่าคงจะต้องถอนทีมอะ
เพราะว่าเหตุผลความจำเป็นเรื่องการติดโควิดสิบเก้านะฮะเพราะว่าไม่ไม่น่าจะหานักกีฬาได้ทันนะครับ
ไทม์ไลน์ของทีมวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ
ไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่นครปฐม เมื่อยี่สิบเมษายนเป็นการซ้อมแบบปิด
ไม่มีใครนอกจากนี้เข้ามาเกี่ยวข้องทั้งสิ้นนะ
ซ้อมกันเองไม่มีคู่ซ้อมอะไรที่อื่นจากไหนอะไรยังไงมา

แต่สตาร์ฟโค้ชของทีมเขาให้สามารถออกไปนอกค่ายได้

ไปซื้อของกินไปซื้ออาหารอะไรแบบนี้ค่ะ
ไปซื้อข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็น
ต่อมาได้ไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้าเข็มแรกกัน
คือ ยี่สิบเก้า เมษายนที่สถาบันบำราศนราดูร

แต่เขามาอยู่ด้วยกันตั้งยี่สิบเมษายนนะ

เมษายนไปฉีดวัคซีน
หลังจากนั้นก็ซ้อมกันต่อเนื่องมาถึงสิบพฤษภาคม
หลังจากนั้นนะครับสตาร์ฟโค้ชของทีมสี่คน
ที่เป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬาได้แจ้งกับผู้ฝึกสอน
บอกว่าจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นรับรสไม่ได้
ทางสมาคมก็ให้ไปตรวจโควิดสิบเก้าที่โรงพยาบาลนครปฐม
และเมื่อวานสิบเอ็ดพฤษภาคมช่วงเช้าสี่คนนี้ติดก่อน

ก็ให้ทีมวอเล็กบอลหญิงทั้งหมดเนี่ยไปตรวจหาเชื้อเลย

แล้วเช้าวันนี้ผลแจ้งออกมาว่าติดอีกยี่สิบสองคน

ทางสมาคมก็ประสานทางโรงพยาบาลปิยเวทตอนนี้
เอารถมารับนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ที่ติดโควิดสิบเก้าไปรักษาเรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวสิบสี่พฤษภาคมนี้ทางทีมวอเล็กบอลหญิงเนี่ยความจริงเนี่ยมีกำหนด
จะไปฉีดวัคซีนเข็มที่สองนะฮะ ค่ะ
คือแต่ว่าฉีดวัคซีนแล้วมันต้องดูเรื่องของ

ที่เกิดภูมิต้านทานในตัวเองด้วยนะ
ใช่ไหมเพราะว่าเขาฉีดเข็มแรกเนี่ยคือยี่สิบเก้าเมษายน
ใช่ค่ะและอย่างที่คุณหมอบอกตลอดนะคะว่า
ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าจะไม่ติดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
เราก็ยังต้องป้องกันตัวกันอยู่ในระดับหนึ่งอยู่ดี
ต่อให้ฉีดครบสองโดสสองเข็มไปแล้วก็ตาม
แต่เขามาเจอกันตั้งแต่ยี่สิบเมษาก็ไม่รู้ว่าติดตอนไหนนะ
นั่นน่ะสิคะใช่ไหมแล้วยี่สิบเก้าเมษาเพิ่งฉีดเข็มแรก
ค่ะแล้วก็สิบเอ็ดพฤษภาเนี่ยผลออกมาวันนี้นะฮะ
แต่ว่าเมื่อวันที่สิบเนี่ยมีคนติดก่อนสี่คนในทีมนะครับ
เอาเป็นว่าชุดนี้นะครับทีมวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ย
นักกีฬา ยี่สิบ คน สตาฟโค้ช สิบห้า คน รวม สามสิบห้า คน
ติดโควิดสิบเก้าไปยี่สิบหกคนนะฮะ
ก็เหลืออีกเก้าคนก็ต้องกักตัวไปนะครับ
ทางเลขาธิการสมาคมกีฬาวอเล็กบอลนะครับ
เรืออากาศเอกจากสุวรรณโตเจริญท่านบอกว่า
คาดว่าสาเหตุของการติดเชื้อโควิดสิบเก้าน่าจะมาจากสตาร์ฟโค้ชเนี่ยแหละ

สตาร์ฟโค้ชของทีมที่สามารถออกนอกแคมป์
ซื้อข้าวของเครื่องใช้ด้านนอกแคมป์ได้

สมาคมเนี่ยอนุญาตให้ออกไปได้

ทางนายกสมาคมก็ยอมรับว่า
ถือว่าเป็นการปิดแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็จะต้องเก็บเอาไว้เป็นบทเรียน

มันก็เป็นคนนอกเข้าไปที่เขาเป็นสารที่ปิดอะไรแบบนี้

เลขาธิการของสมาคมเขายืนยันว่า

อันนี้เป็นคำชี้แจงเบื้องต้นที่ออกมานะครับ